ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริง
กับคำตอบของสาวขวัญอุสามณี
เมื่อถูกถามเรื่องโดนชาวเน็ตเมาส์
แต่งรูปหนักจนบ้านเบี้ยวเพดานบ้านละลายหรือเปล่า
สาวขวัญเขาก็เลยตอบให้ฟังแบบชัด
ชัด

หน้าก็ไม่เบี้ยว
เราลงให้หน้าเราสวยเราไม่ได้ลงให้บ้านสวย
ได้ยินชัดเต็มสองรูหูกันแล้วนะคะชาวเน็ตจ๋า
ใครคนไหนที่คล่องใจก็เลิกคล่องใจกันได้แล้ว
เพราะบ้านเบี้ยวแต่หน้าเราไม่เบี้ยวก็พอ
เราลงให้หน้าสวยไม่ได้ลงให้บ้านสวยนะน้องนะ
ตัวจริงสวยจบปะหรือจะเถียง
เอาตัวจริงสวยจบ
จบจ้าจบแล้วน้องขวัญจบพี่จบ

ถึงจะมั่นได้เบอร์นี้พี่กราบ